การเตรียมทีมต่อเนื่องในรายการสำคัญที่จะเกิดขึ้นนะครับ

เพราะว่าพอไม่มีฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในเดือนมีนาคมแล้ว
ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องตอบรับในการมาเล่นทีมชาติก็ได้ตรงนี้นะครับ
ก็ยืนยันว่าในเดือนมีนาคมไม่มีการฝึกซ้อมของทีมชาติไทย
แต่นายพาทิตยืนยันเพิ่มเติมนะครับบอกว่า
หรือว่าถ้าเกิดสมมุติคัดบอลโลกเดือนตุลาคมเนี่ย
หรือถ้ากันยาเตะก็อาจจะเข้ามาในช่วงกรกฎาหรือเข้ามาในช่วงมิถุนายนนะครับครับ
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยทางสมาคมลีกโปรแกรมลีกให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเตรียมทีมเนี่ยก็ยังคงเตรียมทีมต่อเนื่องนะครับ
ไม่ได้มีการหยุดไปแม้ว่าจะต้องมีการหยุดไปในช่วงเดือนมีนาคม